เรามาดูถึงปฏิบัติการในการค้นหา
เพราะว่าเมื่อวานนี้พอหลังจากที่มีการแถลง

จริงแล้วจะมีแผนงานที่ไม่ต่างกัน
อันนี้คือก่อนที่จะรู้ว่าฝนตกหนักนะคะ

อุปสรรคของการค้นหาภายในถ้ำ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาว่าคืออะไรกันบ้าง
ปัญหาหลักก็คือเรื่องของน้ำนั่นเอง
เพราะว่าระดับน้ำท่วมสูงขึ้น

เมื่อสักครู่ที่รายงานมาบอกว่าตั้งแต่เที่ยงคืน
จนถึงตอนนี้ฝนยังตกหนักอยู่ยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุด
รวมถึงมีน้ำจากทางดอยตุงไหลมาสมทบ
กับน้ำทางดอยผาหมีคุณผู้ชมดูกราฟิก
ที่ชี้จุดให้คุณผู้ชมดูทางเข้าถ้ำ

แล้วก็นอกจากระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นแล้ว
สิ่งที่ตามมาด้วยคุณผู้ชมก็คือดินโครน
อันนี้เป็นอุปสรรคที่สำคัญนะคะ
แล้วก็แผนงานหลักอย่างหนึ่งที่จะช่วยปฏิบัติการ
การค้นหาของหน่วยซิลได้ก็คือเรื่องของการสูบน้ำ
เพราะว่าจะต้องสูบน้ำออกให้ได้มากกว่าปริมาณน้ำเข้า
คือหมายถึงน้ำที่ฝนตกลงมาแล้วก็น้ำที่ซึมมา
ดังนั้นวันนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะมีการ
นำเครื่องสูบน้ำเข้าไปติดตั้งเพิ่มเติม
เพื่อสูบน้ำในจุดแรกนะคะ
เพราะว่า ระดับน้ำในจุดแรกเนี่ยคือมีรายงานมาว่าเพิ่มสูงขึ้น สิบห้า เมตร
แล้วก็เป็นการอำนวยความสะดวกให้กับทางหน่วยซิลด้วย
อกจากนี้ก็จะมีการนำเครื่องสูบน้ำที่เหลืออีก สิบสอง เครื่องเนี่ย
ไปติดตั้งที่โถงสอง
ติดตั้งที่โถงสองที่คุณผู้ชมเห็นในกราฟิกหน้าจอ
อันนี้เป็นแผนเดิมต้องบอกว่าเป็นแผนเดิมของเมื่อวานนี้
เพราะว่าเช้านี้จำเป็นต้องเปลี่ยนแผนใหม่
เพราะว่าทางเข้าถ้ำน้ำท่วมนะฮะ

คือเมื่อวานนี้ทางด้านพลตรีฉลองชัย

ก็เปิดเผยนะว่าทางหน่วยซิลยังเข้าไม่ถึงโถงสาม
แล้วก็คาดว่าทั้งสิบสามคนจะอยู่บริเวณนั้น
อันนี้ยังย้ำคุณผู้ชมอยู่นะคะว่ายังเข้าไม่ถึง
ส่วนกำลังอีกส่วนหนึ่งเนี่ย
ก็มีการออกไปสำรวจ
ปล่องทั้งโพรงบนเขา

ก็คือสำรวจภาคพื้นดิน
แล้วเมื่อวานที่สำรวจคืออย่างที่บอกว่ามีข่าวออกมา
พบสามปล่องปล่องหนึ่งปล่องสองเนี่ยคือมันเข้าไปไม่ได้
แต่ว่าปล่องที่สามมันมีลักษณะเป็นวงรีแคบ

แต่สุดท้ายพอส่งเจ้าหน้าที่โรยตัวลงไปสักสิบเมตร
สรุปแล้วคือมันเป็นปล่องที่ตันนะคะ
แต่ยังไงก็ตามเรื่องของปล่องเนี่ยต้องรอ
ต้องรออีกว่าจะมีเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนะคะ
คุณผู้ชมฮะอยากให้คุณผู้ชมถ่ายรูปแคปหน้าจอ

เพราะว่ามันจะเข้าใจเรื่องของสภาพภายในถ้ำ
แล้วก็ปล่องที่อาจจะเป็นความหวังนะครับ
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมฮะเราชี้จุดสีแดงกระพริบกระพริบนั่นคือปล่อง
แล้วก็สภาพภายในถ้ำหลายคนอาจจะถามว่า
โถงหนึ่งโถงสองโถงสามอยู่อย่างไร
และนักดำน้ำของหน่วยซิลจะต้องทะลุเข้าไปตรงไหนบ้าง
เห็นไหมฮะจะมีทั้งหินงอกหินย้อย

ไม่ให้นักดำน้ำเข้าไปได้นะครับ
แล้วก็ตอนนี้ทางเข้าถ้ำนะครับก็มีน้ำท่วมแล้ว
เจ้าหน้าที่ย้ายออกมาจากทางเข้าถ้ำทั้งหมดแล้วนะครับ
ก็ต้องดูปฏิบัติการของวันนี้กันอีกนะฮะ
แต่ถ้าคุณผู้ชมถ่ายแคปไว้คุณผู้ชมจะเข้าใจ
ว่าในถ้ำสภาพนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
ค่ะส่วนในวันนี้ที่บอกว่าอยากให้คุณผู้ชมติดตาม

รวมถึงเกาะติดสถานการณ์กับไทยรัฐทีวีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เพราะว่าอย่างในข่าวเช้าคุณทัศนัยก็ยังคงอยู่ในพื้นที่
ตอนนี้กำลังรอเช็คเรื่องสภาพสัญญาณ
เพราะว่าถ้าเกิดสัญญาณพร้อมเมื่อไหร่คุณผู้ชมจะตัดสัญญาณ

แล้วก็ตอนนี้ฟ้าสว่างแล้วด้วยนะฮะแต่ว่าฝนยังคงตกอยู่ครับ